สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

แล้วก็เป็นภาพข่าวที่ทำให้เรากลับมาว่าอ้อมีข่าวของสมาคมลอนเทนนิสอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่าหาว่าแซวกันแรงนะคะเพราะว่าสมาคมนี้ชื่อห่างหายไปจากวงการกีฬาแบบเปรี้ยงปร้างเนี่ย

แล้วก็กลับมาเปรี้ยงกันอีกครั้งก็ตอนที่มีการชกต่อยกันในพื้นที่ของสมาคมเองนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูข่าวค่ะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเก้าอี้เปลี่ยนคนนั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าเก้าอี้ยังร้อนอยู่ค่ะเพราะว่าทางชุดเก่าคือคณะกรรมการชุดเก่าเองก็ยังมีการอุทธรณ์เรื่องอยู่นะคะ
ในขณะที่กรรมการชุดใหม่เองก็บอกว่าจริงควรจะเข้าไปตั้งแต่เมื่อต้นปีทันทีที่ได้ชื่อนายกคนใหม่แล้วก็ยังเข้าไม่ได้
แล้วก็มีข่าวมาประปรายค่ะบรรยากาศตึงเครียดมีทหารประกบเข้าไป
ล่าสุดนี้มีตำรวจกำลังตำรวจต้องมารองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสมาคม
ตกลงแล้วสมาคมในสมาคมกีฬาหรือเปล่านะคะวันนี้เรียนแนะนำแบบนี้นะคะ
แต่เดี๋ยวจะถามย้ำว่าแนะนำตำแหน่งนี้ถูกหรือเปล่า
นายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะ
นายกสมบัติเอื้อมมงคลสวัสดีค่ะ

ที่ที่ฉันถามว่าดิฉันแนะนำถูกไหมเนี่ยคือ เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนี้ตกลงท่านเป็นนายกอย่างเป็นทางการหรือยังอะคะ
ถ้าถ้าพูดถึงตามตามกฎหมาย น่าจะเป็นละร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะ แต่ข่าวเมื่อไปเดือนที่แล้วก็ยังมีแบบอุทธรณ์กันอยู่ จะมียกเลิก จะมีโมฆะอยู่เลยนะคะ
คือถ้าเราแนะนำท่านแบบนี้เดี๋ยวสื่อหาว่าเลือกแล้วอีกอะค่ะ
ไม่ฮะคือคือช่วงแรกอาจจะ ได้หลังจากที่ท่านผู้ว่ารับรองมาเมื่อวัน ที่สิบสองเมษาแล้วเนี่ย น่าจะน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมค่ะค่ะ อืม ค่ะ

ค่ะ ตกลงยังมีเรื่องอุทธรณ์กันอยู่ไหมคะ?
คำว่าอุทธรณ์เนี่ยมันเป็นระหว่างชุดเก่า ไปอุทธรณ์ท่านผู้ว่าหรือ ส่วนไหนของของราชการในในประเทศไทยว่าจะไปศาลไหนแล้วแต่ก็ เป็นหน้าที่ของชุดเก่า ค่ะค่ะ ค่ะ

นายกสมบัติเนี่ยนะคะ ถือว่าหน้าใหม่เลยไหมคะ คือดิฉันไม่ได้เห็นหน้าค่าตาท่านในข่าวอะไรมากมายเลยนะคะ คือใหม่ไหมคะ เพราะเราเพิ่งจะเห็นการเลือกตั้งของสมาคมฟุตบอลไปเนี่ยนะคะ เราก็โอ้เราเห็นโอ้คนนั้นคนนี้คุ้น
ถ้าผมกับสมบัติพนมกรเนี่ย partner กันนะคู่หูกัน
ก็จะรู้ทันทีว่าสมบัติพนมกรในสมัยช่วงที่โอ้ กลับไปสามสิบปีได้นะครับ
สนามที่ ยกตัวอย่างมีการแข่งขันที่ซอยสวัสดี สุขุมวิทนะฮะ คนดูก็จะปีนรั้วดูอะไรฮะประมาณนั้นนะฮะ นักกีฬา ค่ะ นักกีฬา เก่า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
ยีใครจะมาแทน บังยี จะเปลี่ยนหน้าเล่นกันแล้วหรือยังไงเนี่ยนะคะ แต่สมาคมเทนนิสไม่ได้มีข่าวแบบนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วอยู่ดีปั้งโทษนะคะเดียนใช้คำว่าโค่น คือโค่นท่านสุวัจน์ได้นี่คือ มันเลยทำให้บรรยากาศมันดูอึมครึมแบบนี้ในสมาคมป่ะคะเพราะก็ไม่มีใครคิดว่าชื่อนายกจะเปลี่ยนคนนะคะ นี่นี่ เป็นที่มาของเชื้ครับครับ ใช่ครับ ครับ ก็ อไฟที่โทษนะคะที่ฉันมองว่ามันเป็นความขัด

ตอนที่ท่านได้รับเลือกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข่าวดังมากสำหรับคนนอกวงการนะสำหรับคนนอกวงการ แต่มันดังมาเรื่อยๆเพราะว่าความขัดแย้งกับบรรยากาศในสมาคม เนื่องจากท่านเงียบมากเนี่ยนะคะแต่ว่าข่าวที่ตามมาหลังจากที่ได้ชื่อนายกสมบัติแล้วเป็นนายกสมาคมแห่งนี้คนใหม่เนี่ย เอางี้ค่ะ ท่านมีทหารเป็น backup เหรอคะ ทำไมมีข่าวครับ ครับ ครับ ว่าท่านเอาทหารระดับยศใหญ่ๆทั้งนั้นเข้าไปสมาคม หลังจากที่ได้ชื่อท่านคะ ครับ ครับ
เลขาของผมเนี่ยคือท่านพลเอกสมโภช นะครับ ท่านเอง ก็มีทศตามตามท่าน สามสี่คนอยู่แล้วตามลักษณะของท่านของพลเอกเอาเงี้ยของทหาร ค่ะ ค่ะ
เผอิญว่าวันนั้นที่ไปเนี่ยท่านก็ชวนเพื่อนท่านไป สองสามคน ท่านี้เพื่อนท่านแต่ละคนก็มีทศติดตามไปด้วย มันก็เลยดูว่าผมเอาทหารไปจริงๆไม่เลยผมเองก็ไม่มีนะครับ ค่ะ อืม อืม
ผมไม่มีท่านมีมีท่านเลขาผมนะครับไปเดินไปไปขอ อว่าวันนี้ หลังจากเลือกตั้งมาแล้วผู้ว่ารับรองมาแล้วขอให้ทางสมาชุดเก่าเนี่ยส่งมอบงานมา ค่ะ
เพราะเอิญว่าวันนั้นเนี่ยเผอิญเพื่อนผมก็ไปเยอะ นะครับมันก็เลยดูเยอะ พอดีเพื่อนผมเยอะก็เลยไปกันทางทางฝ่ายทหารจริงๆแล้วมีไม่ถึง ผมว่าสิบกว่าคนเอง
อย่าอย่างที่เขาบอกว่าสี่สิบกว่าคนไม่ใช่ นั่นคือรวมคนที่ไปด้วยมากกว่า แต่ไม่ใช่ทหาร
ก็คิดได้ได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ผมด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆค่ะ
ผมไม่ได้ว่าเอาทหารไปเพื่อไปข่มขู่ใคร หรือที่ติดตามท่านมาผมก็ไม่ได้ข่มขู่ใครนะครับ ค่ะ
แค่เขาติดตาม ท่านมาเท่านั้นเองครับแต่เขาคนอื่นจะมองว่ายังไงก็ว่ากันค่ะ
อันนี้ไม่ว่ากันอันนี้ผมผมก็รับรับสภาพนะครับ
ยี่สิบสามมกราคมคือเลือกตั้งได้ชื่อนายกคนใหม่วันนั้นคือนายกสมบัติเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเข้าไปที่สมาคมเนี่ยกี่ครั้งคะ
รวมถึงวันที่สามเนี่ยนะทั้งหมดสามครั้งครั้งแรกไปอย่างไม่เป็นทางการ

ไม่มี ไม่มีแน่นอน นะครับ อ๋อค่ะ ค่ะ

พอเดินเข้าไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็มีการไปแจ้งตำรวจ
ว่าผมจะมาทำร้ายหรือจะมาอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วอีกสักพักท่านอุปนายกท่านกรรมการก็มากันเต็มไปหมดเลย ค่ะ

ผมก็บอกว่า ผม ในฐานะที่ผมเลือกตั้งแล้ว
ผมพูดเนี่ยฮะตามกระบวนการกฎหมายนะว่าผม เลือกตั้งแล้ว ค่ะค่ะ อืม
ทางทางกรรมการชุดเก่าก็บอกไม่ได้โมคะ
ผมไม่รับรองคุณหรอกคุณมาทำไม
คุณมาเรียกคนประชุมไม่ได้อะไรอย่างนี้
ผมก็เลยไปนั่งนั่งคุยกับท่านที่ห้องอาหารที่ที่สมาคมนะ
ก็นั่งคุยท่านก็บอกเฮ้ยคุณมาไม่ได้คุณอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป

ผมบอกงั้นผมขอลาแล้วครับ ผมขอกลับดีกว่า ค่ะ
อันนี้คือบรรยากาศครั้งแรกที่เข้า สมาคมวันแรกครับวันแรกครับ
แล้วครั้งที่สองก็ที่บอกว่ามีข่าวว่าไปกับทหารสามสิบสี่สิบคน
ซึ่งนายกสมบัติบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เลย ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
แต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าเอาจากภาพข่าวล่าสุดคือวันที่สามพฤษภาคม
ทุกคนตกใจนะคะว่าโอ้โหนี่มันบรรยากาศหน้าสมาคมเทนนิสเหรอเนี่ย
คือเอางี้ก่อนนะคะคือมันดูบรรยากาศแย่ตั้งแต่
เข้าไปคุยกัน ชั่วโมงกว่า นักข่าวไม่ได้ฟังด้วย นะคะ ครับใช่ ครับ
ออกมาจะแถลงข่าวมีให้เปลี่ยนที่แถลงข่าวด้วย
อย่าแถลงข่าวตรงนี้ให้ไปแถลงข่าวตรงอื่น
ดิฉันก็ไม่อ้างนะคะว่าเป็นเสียงของใครพูด
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอนายกสมบัติคล้อยลงไปปุ๊บ

คือมันเกี่ยวกันไหมกับบรรยากาศเอิม
คือที่คนเขาต่อยกันเกี่ยวกับที่นายกสมบัติเข้าสมาคมป่ะคะ
เกี่ยวกับบรรยากาศหลังจากคุยกันชั่วโมงเสร็จหรือเปล่าคะ?
ก็ ผมคิดว่ามันก็เป็น ส่วนเหมือนกัน

แต่เรื่องที่ผมจะไปทำอย่างนี้คงไม่ใช่

ผมจะเข้าไปไปเวลาบ่ายสามโมงสามสิบสามนาที นะครับ ค่ะ

ผมก็เดินขึ้นไปตามปกติ นะครับก็ขึ้นไปก็พบพอพบท่านอุปนายกท่านพลเอกธวัชชัย อืม
แล้วก็ทนายความของเขากรรมการนั่งอยู่สี่ห้าคน ทางผมก็มีท่านเลขา
แล้วก็เพื่อนท่านเลขาและกรรมการของผมนะครับคุณอัดนานา คุณไทยธนุ นะครับก็นั่งกัน
พอนั่งปุ๊บก็ท่านท่านพลเอกธวัชชัยก็บอกว่า
วันนี้เรามาคุยกันที่มันมีอะไรบ้างที่จะต้อง ที่จะจะเอายังไงแล้วแต่ตรงนี้นะ
ก็ช่วงแรกนักข่าวก็ถ่ายรูปถ่ายภาพประมาณสักห้านาทีสิบนาที
ก็ก็เชิญนักข่าวออกไปซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะว่า ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีผู้รุนแรงไปเดี๋ยวเกิดไปจับประเด็นอะไรมาซวยอีกผมก็จะซวยอีกด้วย

แต่เผอิญว่าวันเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันที่สามเนี่ย ผมก็ ดีใจนะครับ ค่ะค่ะ
ที่ท่านพลเอกธวัชชัยได้เรียกเขามานั่งคุย
ด้วยความ เสียงเนี่ยโทนเสียงของท่านกับวันก่อนกับวันวันเมื่อวันที่สามเนี่ย

คือแต่ทราบใช่ไหมคะว่าต่อให้ทางกรรมการชุดเก่า

แต่ว่ามีให้เตรียมตำรวจเอาไว้ด้วย
ใช่เพราะว่าทางทางทางชุดเก่าก็ไปแจ้งความ

ที่ได้รับแต่งตั้งรับรองจากสมาคมแล้ว
นายกเนี่ยขอให้ไปสังเกตการณ์เหมือนกัน
เพราะเอิญตำรวจสอนอสอนอเดียวกัน

ส่วนส่วนชั้นสองที่คือประชุมชั้นสอง
ก็กระบวนการก็นั่งคุยกันไป

ก็ต้องเข้าใจทนายนะ
เข้าใจ ทุกคน อยากให้เจ้านายทุกคนชนะเข้าใจค่ะ เข้าใจ

แย้งนู่นแย้งนี่จนจนจนเรื่องไปนานพอสมควร

ว่าถ้าถ้ามีหนังสือ

ถ้าถ้าผมเอาหนังสือจดทะเบียนออกมาแล้วเรียบร้อยไหม
ทางทางฝ่ายชุดเก่าก็น่าจะ

แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดจะมีการฟ้อง

ทางผู้ชุดเก่าก็ไปฟ้องร้อง

เรื่องศาลเรื่องอะไรแล้วแต่ท่านจะไปฟ้องใครแล้วแต่ ค่ะอ่า

หลังจากที่พวกท่านบอกว่า

ยังไม่ไม่มีใบรับรอง จากผู้ว่า ค่ะ

รอรอจนกว่า

บรรยากาศที่สมาคมวันนั้นเนี่ย
คู่ขัดแย้งที่ลงไม้ลงมือกันเนี่ย

กับฝั่งกรรมการชุดเก่าหรือเปล่าคะ อ๋อ

คือคนที่เริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็น
เป็นกรรมการผู้ตัดสิน ของ

กับอีกคนหนึ่งเป็นเหรัญญิก
ของสมาคม นะครับ อืม

รับเงินเดือนของทั้งของ

ถ้าที่ฉันถามภาษาง่ายคือมีคนของท่าน

มีคนฝั่งท่านร่วมในการ

ที่เขาให้ผมลงมา ผมลงไปข้างล่าง ค่ะ
พอลงไปข้างล่างไม่เกินไม่ถึงห้านาที

แล้วผมก็เพิ่งมาดูในเทปที่ถ่าย

จากฟากถ้าถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นนายกแล้วนะคะก็ต้องเรียกว่าฟากนายกสมบัติแต่เดี๋ยวจะคุยกับอีกหนึ่งท่านค่ะว่าตกลง
กรรมการชุดเก่าเนี่ยตกลงยอมรับหรือยังว่าชุดใหม่เขาจะขอมาทำงานแล้ว
เพราะเขาเป็นตัวจริงแล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันแนะนำท่านแบบนี้นะคะ รักษาการอุปนายกสมาคมลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร ท่านธวัชชัยสวัสดีค่ะ

ของท่านที่ฉันแนะนำว่ารักษาการอุปนายกนี่ถูกหรือเปล่าคะ ครับ
ก็ตอนนี้มันมันหมดเวลาแล้วก็คงต้องรักษาการครับ อ๋อค่ะเอ๊ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นคือความหมายที่ถามท่านแบบนี้นะคะคือตกลงแล้วเนี่ย
ชุดของนายกสมบัติเนี่ยเป็นนายกแล้วก็เป็นกรรมการสมาคม
อย่างถูกต้องอย่างเป็นทางการแล้วหรือยังคะ อ๋อยังยังครับฮะ
ครับยังยังไม่ได้จดทะเบียน คือการเป็นถูกต้องเนี่ยมันต้องจดทะเบียนที่
ที่ ที่นนท์นะฮะที่ที่นนท์แล้วก็ที่ ที่ การการการกีฬาแห่งประเทศไทยฮะครับครับ
ทีนี้คือมันจะมีสองขั้นตอนถึงจะยอมรับได้ว่าเป็นตำแหน่งนี้อย่างเป็นทางการก็คือว่าต้องมีรับรองก่อนแล้วก็ถัดมาคือจดทะเบียนถูกไหมคะ
ครับครับ ค่ะรับรองเนี่ยหนังสือออกมาแล้วจากผู้ว่าการนะคะ
เรียนเข้าใจถูกต้องไหมคะ คือเขารับรองแบบที่ผมส่งข้อผิดข้อบังคับ
มีปลอมแปลงลายเซ็นไปสิบห้าฉบับเพราะว่าการก็ประสานกันก็ดูดูเข้าใจฮะแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่าออกมาอย่างนั้นได้ไงผมไม่เข้าใจครับ
ถ้าที่ฉันดูหนังสือฉบับล่าสุดเนี่ยนะคะที่มีลายเซ็นของผู้ว่าสกลเนี่ยก็ก็รับรองตำแหน่งของตัวนายกสมบัติแล้วนะคะ
แต่อันนี้คือการรับรองถูกไหมคะแล้วก็ที่ ท่าน คือ คือรับรองโดยความเห็นส่วนตัวของผู้ว่าแต่ว่าความเห็น ทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยต้องต้องมีความจำเป็นต้องไปไปร้องศาลปกครองกลางฮะ
สรุปว่าตอนนี้เนี่ยแม้แต่การรับรองเนี่ยทางพลเอกธวัชชัย ก็ยังยังอุทธรณ์กันอยู่เหรอคะ
ครับครับไปไปร้องศาลปกครองกลางเลยฮะผมไปร้องมามาเมื่อวานฮะครับครับ เขาก็รับคำร้องไว้แล้วฮะ

แล้วเพราะฉะนั้นในส่วนของการถ้าสมมุติไม่ได้ผ่านรับรองแปลว่าจดทะเบียนนี่ก็ก็ทำไม่ได้ปะคะหรือว่ามันคู่ขนานกันไปได้คะ
การจดทะเบียนนี้ต้องเป็นหลักการตามระเบียบเลยนะฮะต้องสมาคมเก่าเป็นผู้พาไปจดครับ

ชุดผมต้องพาไปจดพาพาชุดใหม่ไปจด ครับ อันนี้อันนี้เป็นระเบียบผู้ว่าสั่งจดก็ถือว่าผิดฮะครับ
งั้นที่ฉันทำความเข้าใจกับท่านก่อนนะคะสรุปแล้วในในมุมของพลเอกธวัชชัยเนี่ย คุณสมบัติยังไม่ได้เป็นนายกสมบัติเหรอคะ
คือเป็นในเป็นในเป็นนายกความคิดของผู้ว่าแต่ว่าตามกฎหมายจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องสู้อีกหลายยกครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมไม่ได้ไปยื้ออะไรนะแต่ ผมเป็นประธาน แล้วค่ะค่ะ
ในการ เลือกตั้งนายกและผมเห็นพฤติกรรม หลายๆอย่างที่มันมีการล็อบบี้มีการซื้อเสียงมีอะไรหลายอย่างผมสั่งยุติการประชุมก่อน ก่อนหมดวาระประชุม ก่อนวาระสุดท้ายด้วยอืม
แล้วก็สั่งโมฆะไปแล้ว แล้วก็ประสานไปแล้วว่ามันต้องสั่งโมฆะแล้วเลือกตั้งใหม่ เพราะว่ามี การล็อบบี้กันเยอะ ค่ะ
เชิญค่ะ ผมผมร้องตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราแล้วครับ

ถ้าทำพิธีไปหาผู้ว่าเป็นสิบครั้งครับ
ผู้ว่ายังบอกโอ้ผมจะดูให้ไม่ต้องห่วงครับอะไรต่าง
แต่ว่าข้อบังคับแล้วผมก็ยังร้องว่าตัวผมเองเนี่ย
ผมไม่เล่นนักผมไม่ได้เป็นนักกีฬารับไอ้ชนิดเลย
แล้วไม่เคยเป็นประธานสโมสรไหนด้วย
แต่ว่าเจ้าที่ของเราเองที่เป็นของฝ่ายเราที่ถูกเขาล็อบบี้ไปเนี่ย
ไปไปอุปโลกให้ผมเป็น เป็นประธานสโมสร
สโมสรอันหนึ่งนะฮะในในส่วนนี้

ผมก็ยังถามว่าเฮ้ยผมไม่ได้ผมเล่นแล้ว
เทนนิสไม่เป็นแล้วคุณไปให้ผมจดแล้วผมไม่เคยเซ็นเป็นประธานสโมสร

เพราะจริงแล้วเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วครับ
ถ้าผู้ที่เป็นประธานในการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีคุณสมบัติเนี่ยมันจบแล้วครับ
มันต้องหวังโมคะแต่ต้นแล้ว

ค่ะพลเอกธวัชชัยคะแปลว่าวันที่ สิบสาม เลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่
ท่านก็เริ่มกระบวนการในการอุทธรณ์ในการ ใช่ฮะส่งไป

แล้วก็แล้วก็ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้วันที่สี่ที่ไปร้องต่อศาลปกครองกลางใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าเขาส่งมาวันที่สามไงฮะสามเย็น
เย็นแล้วเหลือวันที่สี่วันสุดท้ายวันหนึ่งเราไปลองสารปกครองกลาง
ผมทำเรื่องจนสามโมงครึ่งบ่ายสามสิบห้าสามสิบนะครับศาลก็รับไปแล้วก็รับคำร้องผมตอนประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ
ขอแทรกท่านนิดเดียวค่ะเวลาเหลือน้อยเอ่อวันที่คุยกันวันที่สามตั้งชั่วโมงเศษๆเนี่ย

ไม่ผมก็บอกว่าคุณก็ไปถ้าคุณไปจดไม่ได้สองอันนะครับ
แล้วเราก็โอเคแต่ว่าการร้องผมก็ร้องต่ออยู่แล้ว
ผมไม่หยุดเพราะว่าผมเนี่ยถูกคล้ายเหมือนถูกคล้ายถูกหลอกอะ
ดิเครดิตเป็น อุปโลกให้ผมเป็นประธานการเลือกตั้งแล้วก็มาโกงเกินกันแบบนี้

งั้นขออีกคำถามหนึ่งค่ะพลเอกธวัชชัยค่ะ
งั้นสรุปว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย ทีมผู้บริหารใหม่จะยังไม่สามารถเข้าไปในสมาคมเพื่อทำหน้าที่ได้ใช่ไหมคะ
เข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้อยู่แล้วครับแต่เข้าไปเดินเล่นเดินอะไรได้หมดครับเพราะมันที่สาธารณะครับ
ใครจะเป็นคนชี้ขาดคะท่านใครจะเป็นคนชี้ขาดตอนนี้คะ

ครับครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีค่ะ เอา
ตกลงตกลงใครบริหารคะตอนนี้ตกลงมีคนบริหารไหมคะ
นักกีฬาก็เยอะแยะที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ

สมาคมกีฬาประเทศไทยเนี่ย
ขึ้นตรงกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
คนที่ตัดสินใจว่าถูกหรือผิดหรือรับรองหรือไม่รับรองเนี่ย
อยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ผู้ว่าการเป็นนายทะเบียนนะครับ
นี่คือสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ในเมื่อในเมื่อผู้ว่าการรับรองผมแล้ว รอการจดทะเบียน
มันสิ้นสุดตั้งแต่วันที่ผมเลือกตั้งก็
กฎหมายกฎหมายที่ ห้าสิบเก้า ของการกีฬา
แล้วมากฎหมายข้อ ยี่สิบหก ของของของสมาคม
มันระบุชัดเจนอยู่แล้วครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน
แล้วผมถามว่า ท่านผู้ว่าการรับรับรองผมเนี่ย
ถูกหรือผิดอย่างที่ท่านบอกที่มีการร้องเรียนจากท่านไปนะ
เขียนไว้ชัดเจนในหนังสืออีกฉบับหนึ่ง
ว่าได้ดูทั้งหมดแล้ว แล้วมีเจ้าที่ของการกีฬาเนี่ย

มีรายการทั้งหมดรายงานทั้งหมด ไม่มีรายการอะไรที่ที่ที่ผิดอะไรเลย
ท่านเขียนชัดเจน ท่านก็ใช้เวลาเกือบสองเดือน ค่ะ
ในการที่ดูแต่ละข้อที่ทางฝ่ายกรรมการชุดเก่า
ส่งไปมีอะไรบ้างโมคะมั่งโกนมั่งลายเส้นปลอมมั่งอะไรต่าง
ท่านดูไว้หมดแล้วท่านถึงรับรองผมมา วันที่สิบสองเมษายน
ทีนี้บวกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ต้องเป็นกรรมการสมาคมชุดเก่า
พาชุดใหม่ไปจดทะเบียนเหรอคะ
อันนี้ ผมถามแล้วนะครับก็จริงไม่ต้องนะครับ
เพราะว่าการกีฬากรุงเทพจะส่งเอกสารไปที่เมืองนนท์
เมืองนนท์ก็จดทะเบียนก็ตอบกลับมาก็จบแล้วครับ ค่ะ
นี่ถูกต้องนี่ผมนี่ผมถามนิติกร ของการกีฬา ครับ ค่ะ
จะเข้าสมาคมวันไหนคะ
วันไหนผมเข้าได้เลย

อุทธรณ์เป็นหน้าที่ที่ทางชุดเก่าไปไปฟ้องศาลปกครอง
ใช้เวลากี่เดือน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันไม่เกี่ยว นั่นคือเรื่องขบวนการ ค่ะ
แต่หน้าที่ผมต้องรับต้องเข้าไปทำงานนี่ คือนี่คืออีกส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ค่ะ

แต่อย่างไรวันนี้มีเห็นสองชุดนะคะคุณผู้ชม
สำหรับสองฝั่งที่เป็นข่าวไปล่าสุดนะคะ
วันนี้ขอบคุณนายกนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียกนายกไป สวัสดีครับ
ก่อนนะคะ เอาตามที่แนะนำนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามต่อค่ะโต๊ะกีฬาตามแน่นะคะข่าวนี้แต่อีกสักครู่ ได้ครับ
เจอข่าวชุดใหญ่เลยนะคะจากไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้สวัสดีค่ะ